หากว่าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้อีกหนึ่งข่าวใหญ่ก็คือกรณีของคุณทักษิณชินวัตร ค่ะ
หรือถ้าหากว่าดูตามประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ใช้คำว่า
นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับอะ
หลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรมีหลายคนตั้งคำถามนะครับ
ล่าสุดไทยรัฐทีวีได้สอบถามแหล่งข่าวระดับสูงถึงความเป็นไปได้
ที่จะมีการพิจารณาการพักโทษให้กับอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ได้รับคำตอบว่าเมื่อมีพระราชทานอภัยลดโทษ เหลือจำคุก หนึ่ง ปีแล้ว
ก็ต้องไปดูในเรื่องของระเบียบกรมราชธรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง
และการแยกคุมขังครับการเลื่อนหรือลดชั้นนักโทษเด็ดขาด
การลดวันต้องโทษจำคุกและการพักการลงโทษ
ส่วนการอภัยโทษตามวันสำคัญในวาระสำคัญนั้นเป็นเรื่องของพระราชอำนาจ
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือจะมีเรื่องของอายุผู้ต้องขังมาพิจารณาพักโทษ
ที่ผ่านมามีหลายคนที่ได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่ด้านนอก
ส่วนการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจะมีกรอบเวลาเป็นอย่างไรนั้น
แหล่งข่าวระบุว่าจะสั้นหรือยาวอยู่ที่อาการเจ็บป่วยครับ
ซึ่งหมอที่ทำการรักษาจะเป็นผู้ประเมิน ถ้าประเมินว่าอาการทุเลาดีขึ้น
ก็จะส่งตัวกลับเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
ด้านคุณนิพิษอินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงหลายสมัยครับ
โพสต์ข้อความรำพึงรำพัน บอกว่ายินดีกับคุณทักษิณผ่าน เฟซบุ๊ก
มีข้อความบอกว่าการต่อสู้ สิบเจ็ด ปีแพ้แล้ว เนื้อหาโดยสรุปก็คือ
สู้กับคุณทักษิณมา สิบเจ็ด ปี ไม่ต้องบอกว่าแสนสาหัสขนาดไหน
คุณนิพิษบอกว่าถูกฟ้อง สิบสาม คดี แต่ว่าโชคดีชนะหมด
ไม่งั้นคงติดคุกมากกว่าคุณทักษิณ
แล้วบางช่วงเจ้าตัวใช้คำนี้เลยครับผมแพ้แล้ว
จึงถือโอกาสนี้ยินดีกับคุณทักษิณและผู้สนับสนุนคุณทักษิณ

ขออวยพรให้คุณทักษิณและบริวารบริหารประเทศนี้ไป
จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร

ที่เสียใจเป็นที่สุดคือ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาสุดท้าย
ก็นำมาซึ่งการล่มสลายของพรรคประชาธิปัตย์
อุ้ย แวะไปพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับ
แล้วบอกว่าให้ผู้ร่วมต่อสู้ทำมาหากินกันเถอะ
อุดมการณ์ที่ใฝ่ฝันเหลือแต่ซากเท่านั้น
อย่าได้เจ็บป่วยอย่าทำผิดกฎหมาย
เพราะถ้าติดคุกอย่าหวังลมแรง
ว่าจะได้ขึ้นไปรักษาที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ
ชั้นนั้นที่เป็นข่าวไงฮะ

นี่ก็เป็นข้อความจากคุณนิพิษอินทรสมบัตินะ
ขณะที่คุณพิภพธงชัยอดีตแก่นำพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยครับน่าจะจำกันได้นะท่านนี้ครับ
โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เหมือนกัน
บอกว่าทักษิณกลับบ้านเป็นแค่ชัยชนะยกแรกของกลุ่มอำนาจนิยมทุนนิยมและอนุรักษ์นิยม
การกลับมาเพราะต้องการใช้ทักษิณสู้กับก้าวไกล
เพราะกลุ่มทุนขุนทหารและชนชั้นสูงกลัวพรรคก้าวไกล
แผนสกัดจึงต้องเริ่มณวันนี้
และคนที่จะสกัดได้คือคนที่ชื่อทักษิณเท่านั้น
เพียงแต่สงครามครั้งนี้ทักษิณต้องไม่ติดหล่มตัวเอง
เหมือนจักรพรรดินโปเลียนในประวัติศาสตร์ที่ศึกวอเตอร์ลู
ไม่เช่นนั้น ทักษิณก็จะต้องจบตัวเอง
และอีกหนึ่งคนที่โพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันก็คือ
ทักษิณสำนึกผิด ยอมรับผิดในการกระทำ
จึงได้รับพระมหากรุณาโชคดีที่เรามีในหลวงเป็น
ที่พึ่งยินดีด้วยครับ เหล่านี้คือโพสต์แสดง
ความคิดเห็นกับกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร
หรืออดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ อะ